อันนี้มาเป็นผู้ใหญ่บ้างผู้ใหญ่แล้วเป็นซีโนแวคเข็มแรก
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวสุโขทัยครับคุณผู้ชมครับเขาไปฉีดซีโนแวคเข็มแรก
กลับมาชาสักครึ่งหนึ่งเลย ชาสักครึ่งซีกนะฮะ
คือแล้วตามตัวเนี่ยยังมีเม็ดผื่นคัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่เมียเขาดูแลอยู่ผ่านไปครึ่งเดือนแล้วนะ
อาการยังไม่ดีขึ้นเลยหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยดูเขาหน่อยได้ไหม
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่สภาพของผู้ป่วยนะครับ
โอ้โหใบหน้าเนื้อตัวเขามีผื่นคันขึ้นเต็มเลย
ภรรยาต้องคอยดูแลตลอดก็คือนายบุญยันมูลศรีวังอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาชีพรับจ้างขับรถไถนะอันนี้คนจะไปฉีดมา
ส่วนภรรยาที่ดูแลอยู่คือนางธิวาพรมูลศรีวังอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทั้งคู่อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่หนึ่งตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยครับ
นักข่าวไปเจอตอนไหนตอนตอนที่พี่ที่วาพรเนี่ย
โอ้โหกำลังบีบนวดแขนขาซีกซ้ายของสามีอยู่เลย
คืออ่อนแรงฮะอ่อนแรงไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
พี่บุญยันเนี่ยเล่าบอกว่าวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานะ
พี่ก็ไปฉีดซีโนแวคเข็มแรกที่วัดตลิ่งชันแถวบ้านเขานะครับ
โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตลิ่งชันเนี่ย
เป็นคนดำเนินการให้หลังจากกลับบ้านมาได้ไม่ถึงชั่วโมงนะ
ซีกซ้ายชาแล้วซีกซ้ายชาไม่มีแรงนี่นี่เดินต้องต้องพยุงแบบนี้เลยนะครับ
ตอนนั้นคิดว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนที่เพิ่งฉีดมานี่แหละ
พักผ่อนไม่กี่วันสงสัยหายเดี๋ยวก็หายเหมือนคนอื่นเขา
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะอาการเริ่มรุนแรงขึ้นครับเดินเองไม่ได้แล้วนะครับ
มีตุ่มคันขึ้นตามตัวไปเจอหมอไปเจอหมอหมอให้ยาตามสูตรเลยครับ
ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อยาทาแก้คันก็คือแก้อาการไหนก็ให้ยาแบบนั้นไป
อาการไม่ดีขึ้นนะจนกระทั่งวันนี้นางทิวาพรเนี่ยเล่าบอก
บอกว่าบอกต่อนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไปฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับ
เธอกลับมาไม่เป็นอะไรไงพอไม่เป็นอะไรอ้าวเธอเธอหมายถึงสามีนะ
ไปฉีดบ้างสิพอสามีไปฉีดมานะครับอาการอย่างที่เล่าไปเลยนะฮะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือตรวจสอบให้หน่อยเกิดอะไรกันแน่
คือเธอยืนยันว่าสามีเธอเป็นคนแข็งแรงโรคประจำตัวไม่เคยมีนะครับ
แต่เมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเป็นแบบนี้
ฉะนั้น สิบหก พฤศจิกายนนี้หรือที่จะกำหนดฉีดเข็มสอง
ไม่ให้ผัวไปฉีดแน่นอนครับลองฟังเธอหน่อยฮะ ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานนะคะมาช่วยพาแฟนไปรักษาตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาก็แฟนก็ทำการทำงานไม่ได้ตุ่มผื่นก็ขึ้นอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นนะคะแล้วแข้งขาก็อ่อนแรงด้านซ้ายนะคะก็อยากรู้ว่าเกี่ยวกับวัคซีนไม่
มาดูตัวเลขการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะครับ

ทั้งสองข่าวแรกจะมีคนที่ไปฉีดวัคซีนมา

อ้าวสองพฤศจิกายนนะครับ
ฉีดได้ หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด โดสนะครับ
เป็นเข็มแรก ขออภัยฮะ

เข็มที่สอง สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบห้าราย
เข็มที่สาม สองหมื่นแปดร้อยเก้ารายครับ
แล้วก็เข็มที่สี่ หกสิบสี่ รายนะครับ
ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยยอดรวมเป็นยังไงครับยอด
ถึงเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบเจ็ดล้าน

เหลืออีกห้าสิบแปดวันกับเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดส

ต้องเดินหน้าต่อเข็มสองต้องเท่าไหร่นะ